ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่ ญาติญาติของเขาเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกนะ
รวมทั้งนายจ้างเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เขาทำงานรับจ้างเข็นผักอยู่ที่ตลาดที่ราชบุรี นะแล้วถูกจับในคดีเมาแล้วขับ ค่ะ
ช่วงสงครานเนี่ย ในท้องที่สพเมืองรัชบุรี ก็ต้องนำตัวไปฟ้องส่งขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้มันมีช่วงวันหยุดใช่ไหมฮะแล้วที่คุมขังในที่ศาลเนี่ยก็เต็มด้วยก็ต้องฝากขังเอาไว้ไง
ก็เลยต้องเอาตัวไปฝากขังไว้ที่เรือนจำเขาบินฝากขังเป็นกรณีพิเศษ
เรือนจำเขาบินนี่เขาเป็น นักโทษคดียาเสพติดแบบ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นอะตัวเป้งๆอะไรอย่างเงี้ย เรือนจำความมั่นคงสูง
ไปมาครับ ได้รับแจ้งข่าวนะฮะ ว่าชายคนนี้ตกจากที่สูงของเรือนจำสมองกระทบกระเทือนอย่างหนัก
มาดูอาการมาคอยเฝ้าอะไรด้วยเนี่ย
บอกไม่ตรงกันสักคนหนึ่ง ใช่คนนึงบอกตกจากที่สูง

ตกเตียงหัวฟาดโถส้วมอะไรอย่างนี้
ญาติญาติเขาเลยบอกว่าเอ้าแล้วคนทำมาหากินอยู่

ลูกสาวแปดขวบ จากถูกจับคดีเมาแล้วขับอะ
ไปไปมาต้องมากลายเป็นสภาพแบบนี้
เหตุการณ์นี้ได้รับการเปิดเผยจากเพจล่านะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเพจล่าเนี่ยได้รับการร้องเรียนว่าชายคนนี้มีอาชีพรับจ้างเข็นผัก
ในตลาดที่รัชบุรีก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกสาวอายุแปดขวบ

เมื่อวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นถูกจับในคดีเมาแล้วขับ
ถูกจับคืนวันที่สิบสองประมาณสี่ทุ่ม
วันรุ่งขึ้นสิบสามเมษายน
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาล

เหตุผลว่าห้องขังที่ศาลเนี่ย

เป็นช่วงวันหยุดด้วยนะฮะคดีเยอะด้วยช่วงนั้น
ก็เลยนำตัวไปขอฝากขังเป็นกรณีพิเศษที่เรือนจำเขาบิน
ก็อยู่ที่จังหวัดรัชบุรีนี่แหละ
วันอังคารที่สิบหกเมษายนฝากขังพิเศษไว้เมื่อสิบสามเมษายนนะ
มาถึงวันอังคารที่สิบหกเมษายนสี่วัน
ชายคนนี้ถูกส่งตัวออกมาจากเรือนจำพิเศษเขาบิน
ไม่ได้ถูกส่งออกมาเพราะว่าต้องไปไหนต่อ
หรือว่าเขาดงคดีเรียบร้อยมีคนประกันนะ
แต่ถูกส่งตัวออกมาจากเรือนจำเขาบิน
เพื่อมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจอมบึงจังหวัดรัชบุรี
ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
เพราะต้องผ่าตัดสมอง
ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่จากเรือนจำเขาบิน

เพราะถือว่าเป็นผู้ถูกคุมขังในเรือนจำไง

เพจล่าบอกว่า ผู้ที่ร้องเรียนมาเนี่ยบอกว่า
เจ้าหน้าที่เรือนจำที่มาคุมเข้มที่เตียงของผู้ชายคนนี้นะที่โรงพยาบาล
คนแรกบอกว่าที่ชายคนนี้อยู่ในสภาพแบบนี้เพราะตกจากที่สูง
ถามรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นก็บอกว่าไม่สามารถบอกได้
วันต่อมามีเจ้าหน้าที่เรือนจำผลัดเวรมาใหม่

เจ้าหน้าที่เรือนจำคนนี้บอกสาเหตุว่า
เขานอนดิ้นตกเตียงหัวฟาดโถส้วม

ก็เลยทำให้ญาติญาติเขา ขาดใจมากว่าเออตกลงแล้ว
ผู้ชายคนนี้บาดเจ็บสาหัสเพราะอะไร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์รัชบุรี
จากการตรวจสอบผู้ชายที่บาดเจ็บสาหัสคนนี้เนี่ยนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องขังในคดีเมาแล้วขับ
ชื่อว่านายสุรัตน์นามสกุลคลังสิริอายุสี่สิบสามปี
พื้นเพแล้วเป็นชาวตะบนเหมืองใหม่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์รัชบุรี
ในสภาพไม่รับรู้อะไรเลยเนื่องจากสมองตาย
นายโสพลคลังสุริบีดาซึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบสองปี
และลูกสาวคนเล็กอายุแปดขวบที่มาอยู่กับพ่อที่ราชบุรี
ก็มาเฝ้าอาการอยู่ตลอดเวลา

แล้วก็มีผู้คุมจากเรือนจำพิเศษราชบุรีมาคอยเฝ้าอาการด้วยนะฮะ
เพราะว่ายังอยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องขังที่ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
อืมทีนี้เราก็เลยให้นักข่าวไปคุยกับตำรวจเพิ่มนะคะ
เกี่ยวกับรายละเอียดของคดีที่เกิดขึ้นด้วยเกี่ยวกับการส่งตัวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ไปคุยที่สพเมืองราชบุรีไปถามจากพันธุ์ตำรวจโทอเนกบุตรดีรองผู้กำกับ
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีนะคะ
ก็ได้ให้ข้อมูลมาว่านายสุรัตน์คลังสิริผู้ต้องขังที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ถูกด่านตรวจตำรวจสพเมืองราชบุรีที่ตั้งด่านบนถนนเพชรเกษม
ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีจับกลุ่มตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
แล้วก็มีอาการเหมือนคนเมา พอให้เป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์โอ้โห
ปริมาณแอลกอฮอลสามร้อยสี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อืม
เกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดก็ควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุรา
แล้วก็ช่วงเวลานั้นไม่มีญาติไปประกันตัว ก็เลยต้องควบคุมตัวไว้ที่ห้องขังสภ.ครับ เมืองราชบุรีคืนนึง แล้วพนักงานสอบสวนก็ทำสำนวนส่งอัยการจังหวัดราชบุรี อืม
พอช่วงเช้าของสิบสามเมษายนตำรวจก็นำตัวนายสุรัตน์ไปฟังคำพิพากษา
ที่ศาลจังหวัดราชบุรีสารพิพากษาจำคุกสองเดือนครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลก็เลยต้องนำตัวไปควบคุมที่ห้องควบคุมภายในศาล
ทุ่มหนึ่งก็นำตัวนายสุรัตน์ไปส่งที่เรือนจำพิเศษราชบุรี
นายสุรัตน์ตอนนั้นมีอาการปกติตำรวจบอกนะคะ
แต่พอสิบหกเมษายนนายสุรัตน์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
ในสภาพที่หมดสติมีแผลเหนือใบหูซ้ายมีเลือดออกจากใบหู
พอญาติรับทราบเรื่องแล้วก็เห็นสภาพของนายสุรัตน
ก็เลยไม่เชื่อว่าตกเตียงหรือเส้นเลือดในสมองแตก
ตามที่ทางเรือนจำให้ข้อมูลแล้วก็แจ้งญาติในเบื้องต้น
แต่ว่าทางญาติบอกว่าเรื่องของการเมาเนี่ยอะเมาก็ว่ากันไปด้วยเรื่องเมา
ผิดผิดจริงแต่ว่าทำไมต้องมาเสียชีวิตที่ทำให้ญาติเขาสงสัยอะ
ว่าเสียชีวิตแบบนี้ได้ยังไงอ่าบาดเจ็บสาหัสขออภัยบาดเจ็บสาหัสแบบนี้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

เบื้องต้นตำรวจที่รับแจ้งความ
เขาบอกว่าจริงแล้วทางญาติก็ติดใจในรอยบาดแผลที่เกิดขึ้น
แล้วตอนนี้อาการก็แย่ลงเรื่อย

อาการแย่ลงแบบนี้สมองตายแบบนี้
ญาติทำใจแต่อยากจะได้คำตอบอะค่ะ
ว่าอาการบาดเจ็บของนายสุรัตน์เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ พอมาถึงก็ก็คือหนูก็เห็นสภาพพ่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ถามว่าหนูโมโหไหมหนูโมโหนะคะแต่หนูเหมือนหนูแค่เป็นผู้ด้อยอะค่ะทำอะไรไม่ได้ หนูก็เลย คือได้แต่รอวันที่พิสูจน์พิสูจน์หลักฐาน ว่าเขาเกิดจากสาเหตุอะไร แต่แผล
เกิดขึ้นคือหนูไม่เชื่อว่าเขาตกลงมาจากที่สูง

ซึ่งมาวันนี้หนูก็เลยได้ ได้มาแจ้งความ
แล้วก็ ติดใจเอาความในการที่แผลเขาเป็นอย่างนั้น
ก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีไว้
หนูไม่ได้เรียกร้องที่จะเอาเอาเงินหรือว่าเอาอะไรมา
มาช่วยดูแลหนู มาช่วยดูแลปู่

แค่อยากรู้เฉยว่า เหตุอะไรทำให้เขาตกลงมาอย่างนั้นทำให้เขาเป็นอย่างนั้น
ฟังจากที่ลูกสาวของนายสุรัตน์บอกเนี่ยมันก็ น่าเศร้านะ

คือเธอก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะเรียกร้องด้วยวิธีไหนแล้วแหละ
ก็เป็นแค่คนตัวน้อยตัวเล็กคนหนึ่ง
ใช่ไหมสิ่งที่อยากรู้เนี่ยคือพ่อเขาเป็นอะไร

คือทางครอบครัวว่าไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรหรอก

แล้วมันต่างกันนะในทางคดีระหว่างถ้าตกลงมา
จะตกจากอะไรก็แล้วแต่แล้วบาดเจ็บสาหัส

กับมีคนทำเรื่องของการชดใช้เยียวยารับผิดชอบเนี่ยมันต่างกันเยอะนะ
เพราะอย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นของเขาคือเมาแล้วขับ

ซึ่งสารพิพากษาแล้วอาจจำคุกสองเดือน
จะรับโทษประกงประกันหรือว่าจะอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่การเมาแล้วขับมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาเป็นอย่างนี้

นางซาซิมาศรีพิพัฒน์อายุสามสิบเก้าปีเป็นนายจ้างของนายสุรัตน์บอกว่า
เธอเนี่ยมีแผงค้าส่งผักอยู่ที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองรัชบุรี
นายสุรัตน์มาทำงานให้เนี่ยสิบหกปีแล้ว ก็อยู่กับลูกสาวคนเล็กอายุแปดขวบวันเกิดเหตุ
ยอมรับว่าลูกน้องก็คือนายสุรัตน์ดื่มเหล้าเมาแล้วขับก็ถูกจับ
ที่ผ่านมานายสุรัตน์ไม่เคยเกเรนะ ค่ะ เมาแล้วขับก็ถูกจับก็ไม่เป็นไร
ก็ถูกดำเนินคดีแต่ที่ติดใจก็คือ ลูกจ้างของเขาเนี่ยนายสุรัตน์เนี่ย
เจ็บถึงขั้นปางตายได้อย่างไร จึงอยากขอวอนขอความเป็นธรรม
ขอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเคยถามผู้คุมของเรือนจำแล้วว่าเกิดจากอะไร
ได้คำตอบแค่ว่าไม่มีใครไปทำอะไรนะ
ผู้ต้องขังตกมาจากที่สูงแล้วก็บาดเจ็บ อืม
เขาได้เห็นภาพจากผู้คุมคนหนึ่ง ประมาณเกือบสองทุ่มอะค่ะ
เห็นภาพว่าคนเจ็บเนี่ยค่ะตกจากเตียงเตียงนอนเตียงนอนของเรือนจำ
หัวมาฟาดกับ อ่างน้ำที่เป็นเหมือนชักโครกหรือโถส้วมที่เป็นอิฐบล็อกอะค่ะใช่
แต่เราก็ไม่ปักใจเชื่อ เราไม่ปักใจเชื่อเลย
แล้วตอนนี้เราแจ้งความแล้วใช่ไหม แจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
แจ้งข้อหา คือเราติดใจ ข้อหา ติดใจค่ะติดใจ ติดใจ
ที่ทำที่ทำนะไม่ได้ทำเพื่อหวังผลประโยชน์แก่ตัวเองนะคะ
เขาอยู่กับเราเขาเป็นลูกน้องเราเรารักเหมือนพี่เหมือนน้อง
ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นลูกจ้างแต่เราอยู่กันมานาน
ให้สงสารให้สื่อสงสารสื่อสื่อสื่อไปเลยให้คนก็เห็นว่าใช่
ลูกเขาตาดำจะอยู่กับใครเขาอยู่กับพ่อเขาสองคน
คำถามที่ลูกก็ต้องถามเราว่าป้าแหม่มพ่อเป็นอะไร พ่อจะตื่นไหม
แล้วพ่อจะไปส่งหนูที่โรงเรียนหรือเปล่า
คือถ้าเขาจะตกจากที่สูงหรือตกจากเตียงก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วหัวไปฟาดโถส้วมจนเจ็บสาหัสสมองตายขนาดนี้เนี่ย
ผ่าตัดสมองเนี่ย มันก็ต้องไปสอบมาให้ชัด
เขาอยู่ห้องคุมขังห้องไหน มีผู้คุมขังต้องโทษคนไหนอยู่บ้าง
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นมีหลักฐานอะไรที่จะชี้ให้เห็นได้ว่า
เขาประสบอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บสาหัสเองจริงนะครับ
ล่าสุดเพจล่านะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่า
อธิบดีกรมราชธรรมพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนัน
เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากทางเรือนจำนะครับบอกว่าผู้ต้องขังที่ได้รับบาดเจ็บนั้น
หลบขึ้นไปนอนอยู่ที่ข้างบนของกำแพงห้องน้ำเอาอีกอย่างหนึ่งแล้วนะ ค่ะ
แล้วก็ตกลงมาบาดเจ็บ แต่ยังไม่ปากใจเชื่อ
เพราะยังเร็วเกินไปที่จะสรุปสาเหตุอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ตอนนี้ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้วแต่เบื้องต้นยอมรับว่าเรื่องนี้
มาจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะที่เกิดเหตุนั้นถือว่าเป็นพื้นที่
ที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่รัชธรรมค่ะก็ต้องรอผลการสอบอ่า
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายหากผลการสอบสวนออกมาปรากฏว่า
ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุและมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่ายืนยันว่าก็ต้องมีการดำเนินคดี
ตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปทางญาติผู้บาดเจ็บ
ซึ่งทางกรมราชธรรมจะให้การช่วยเหลือและเยียวยาทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บต่อไป